เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะผ่านไปสัปดาห์หนึ่งจับคนร้ายได้แล้ว
เหตุการณ์ที่มีคนร้ายบุกเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนนึงที่เขาเป็นเจ้าของสวนปามแล้วก็เขาอยู่คนเดียวเอามีดพระไปจามหัวจนแบบแผลลึกถึงกะโหลกแล้วเขาก็เสียชีวิตนะคะเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจ จับคนร้ายได้นะคะ
นำกำลังพร้อมหมายจับไปจับเลยนายอนุศาสตร์สมปรีดาอายุสี่สิบห้าปี
ที่บ้านในพื้นที่ตำบลบางจากอำเภอเมือง ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
นำหมายไปบุกจับนะคะเหตุการณ์นี้ก็คือตัวนายอนุสาสเนี่ยค่ะ
เข้าไปหานางสะอื้นช่วยทองอายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าของสวนปามและนากุ้ง
บ้านเขาอยู่ในซอยบางสะพานตำบลบางจาก เข้าไปหาเพื่อไปเคลียร์ปัญหาคาใจกัน
นายอนุศาสตร์อ้างว่ามันมีปัญหาคาใจสะสมกันมานานหลายปี
ตั้งใจจะไปเคลียร์เคลียร์กันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้
เอามีดพระฟันหัวเขาเลยอะค่ะแล้วฟันแบบไม่ยั้งอะคุณผู้ชมสิบกว่าแผล
นางสะอื้นเนี่ยนะ ล้มจมกองเลือดเสียชีวิตนะคะ
ก่อเหตุเสร็จก็หนีไปแล้วหนีไปใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
สุดท้ายก็ถูกจับนะคะไปจับถึงบ้านแล้วก็มีหลักฐานก็คือเสื้อผ้า
นายอนุสาธน์ใส่ในวันก่อเหตุก็นำมาเป็นหลักฐานนะคะ
ตำรวจก็ต้องร่วมกับนักประดาน้ำงมหามีดพระของกลางที่ใช้ก่อเหตุด้วย
เพราะว่ามีพยานยืนยันว่าหลังจากนายอนุสาหก่อเหตุโยนมีดทิ้งทิ้งไปในเนี่ยนากุ้งของหมู่บ้านนะคะ
เบื้องต้นนายอนุสาธปฏิเสธขนาดไปเจอเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุนะ
ปฏิเสธบอกว่าขอปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวนขอไปให้การในชั้นศาลอย่างเดียวเลย